พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่ ห้า ผู้ต้องขังนะคะ
ซึ่งพยายามที่จะชิงรถของเจ้าหน้าที่ราชธรรม

จริงแล้วมี ห้า คนนะเป็นผู้ต้องขังในคดียาเสพติด

วันเกิดเหตุคือ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
คนเขาขับรถหนีไป
แล้วปรากฏว่าช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้
สามารถจับกลุ่มได้ทั้งสามคนแล้ว
คือสภาพอิดโรยหิวโซเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมแล้วถามว่ามูลเหตุสำหรับสามคนที่ก่อเหตุนะคะ

ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน
ว่ามันมีการวางแผนร่วมกันหรือเปล่า
มุ่งประเด็นการสันนิษฐานมีการเตรียมการหรือเปล่า
หรืออาศัยเพียงการสบโอกาสของเจ้าหน้าที่

พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันแถลงข่าวค่ะ
แล้วถามว่าการวางแผนร่วมกันหลบหนีไปยังเขตชายแดน
เรื่องนี้พลตำรวจโทพงวุฒิบอกว่า
ก็ถือว่าเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าการหลบหนีของผู้ต้องขังทั้งสามคน
ไม่ได้เป็นการหลบหนีไปในเส้นทางหลักที่เชื่อมต่อไปยังชายแดน
แต่เป็นการหลบหนีโดยใช้เส้นทางรองหรือว่าเส้นทางทางธรรมชาติ

ก่อนจะเกิดความเหนื่อยล้าจากการหลบหนี
แล้วสุดท้ายตัดสินใจค่ะหลังจากที่หนีขึ้นไปบนเขาแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ระดมกำลังกว่าสามร้อยชีวิต
ค้นหาทั้งทางอากาศทางภาคพื้นดินสุดท้ายก็เจอนะคะ

ลงกลับมาหาน้ำหาอาหารและถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
ส่วนข้อมูลที่มีกระแสข่าวว่าเป็นการวางแผนมีรถมารอรับอีกจุดหนึ่ง

ยังไม่มีข้อมูลในลักษณะที่บ่งชี้ว่าเป็นการวางแผน
คุณผู้ชมฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
มูลเหตุจูงใจ ประเด็นหนึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์นะครับ
อย่าง หนึ่ง นักโทษห้าคน มีอยู่รายหนึ่งนายวศินเนี่ยนะครับ
ต้องโทษจำคุกคดีถึงที่สุดแล้วศาลพิพากษาจำคุกสามสิบปี
ขณะที่ต้องโทษตอนนี้อายุประมาณหกสิบปี
เขารับโทษในห่วงระยะเวลาประมาณ สามสิบ ปีนะครับ
ก็อาจจะต้องเหมือนกับว่าต้องต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือไม่
ก็ผมคิดว่ามีส่วนมีน้ำหนักครับ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมีการตั้งคำถาม
ถึงการทำงานการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ราชธรรมนะคะล่าสุดค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกดรนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรม
ยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หรือผู้คุมซึ่งเป็นคนใน
เนื่องจากการที่เจ้าหน้าที่หรือผู้คุม

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยละเว้นสำหรับผู้คุมที่ผิดวินัย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เห็นข้อบกพร่องหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้คุมในวันเกิดเหตุที่มีจำนวนน้อย
วิธีควบคุมผู้ต้องขังขณะก่อเหตุ

คือก่อนหน้านี้มีข่าวออกไปว่า เอ๊ะ เนี่ยรถที่ผู้ต้องขังขโมยมาได้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ราชธรรมไปเสียบกุญแจคาไว้ที่รถไงเขาเลยขโมยออกมาได้
เรื่องนี้อธิบดีกรมราชธรรมยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริง
แต่เป็นการก็คือผู้ต้องขังไปแย่งกุญแจจากผู้คุม
ท่านจะถามว่ามีเกลือเป็นหนอนไหมมีคนในเอาใจช่วยหรือเปล่า
ณขณะนี้เนี่ยผมไม่ไม่เห็นว่ามี
นะครับแล้วก็ถือเป็นความผิดร้ายแรงอย่างยิ่งนะของของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ ที่
ที่จะเอาใจช่วยนะที่จะให้ผู้ต้องขังหลบหนี
หรือว่าเปิดทางให้ถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรง

ถ้าดูจากภาพวงจรปิดก็จะเป็นจะเห็นว่าผู้ต้องขังมี สิบเอ็ด คน
คนแรกเข้าไปแล้วนะครับระหว่างที่ห้าคนหลังออกมาเนี่ยนะครับ
ก็มีส่วนหนึ่งไปแย่งชิงกุญแจอีกสองคนวิ่งออกมา
ซึ่งต้องขอชมตำรวจศาลที่ท่านพงศ์วุฒิว่า
ก็ว่องไวแสดงว่าสมรรถนะตำรวจไทยนะครับยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะ
วิ่งไปจับไปล็อกได้จับมาได้สองแล้วก็
ที่เหลือก็ใช้รถนะฮะวิ่งพุ่งชนประตูออกมา
แล้วก็หลบหนีไปแล้วก็ถูกจับได้ในที่สุดครับ
ก็ ทางผู้ต้องหาคนหนึ่งก็ยอมรับว่าชิงกุญแจรถ

ทีแรกมีรายงานข่าวว่าคนหนึ่งแยกตัวไปก่อน
ตอนที่มากันสามคนเนี่ยตกลงแล้วก็ไปทั้งสามคน

แล้วก็ลง เขามาด้วยกันหิวโซ เลยค่ะ ครับอืม
มาหาน้ำกินมาหาอาหารกิน